คุณผู้ชมมาที่เรื่องของดามรุมะกันหน่อย
คุณผู้ชมล่าสุดเมื่อตอนสิบโมงกว่าที่ผ่านมา
ตมที่สนามบินสุวรรณภูมิสามารถควบคุมตัวเจ้าของแบรนด์ดารุมะได้แล้ว
ขณะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ

นาทีครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
สามารถควบคุมตัวบอนนี่ได้นะครับ
ระหว่างเดินทางกลับเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะ

ชื่อจริงคือเมธาสลิงสุกหรือว่าบอลเนี่ยแหละครับ
เจ้าของแบรนด์ดารุมะนะฮะระหว่างที่ดำเนินการทางเอกสาร
ตรวจคนเข้าเมืองเรื่องของพาสปอร์ตต่าง
ตำรวจเองก็เข้าไปควบคุมตัวนะครับ
โดยหลังจากที่เข้าไปแสดงเอกสารแล้วก็นำตัวบอล
ไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคมครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันว่าสามารถควบคุมบอลได้จริง
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนอยู่แล้วก็จะมีการแถลงข่าวเวลาสิบสี่นาฬิกา
หรือว่าบ่ายสองโมงที่กองบังคับการปราบปรามนั่นเองครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีบรรยายงานด้วยว่าสารอาญาอนุมัติออกหมายจับบอลในสองข้อหาความผิด
ก็คือข้อหาช่อกงประชาชนแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ

เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรคงต้องรอในการแถลงข่าวช่วง สิบสี่นาฬิกาด้วย
เพราะว่าผู้เสียหายจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายพันคน
แล้วไหนจะพนักงานที่ทำงานของร้านแล้วก็ตกงานกันไปอีก
แล้วก็ดินเลอร์ที่ส่งปลาอีกความเสียหายก็มหาศาลทีเดียว
ใช่ค่ะมูลค่าเป็นร้อยล้านเลยนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องตามต่อกันบ่ายนี้ด้วยค่ะ